เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับทีมฟุตบอลทีมชาติไทยก็ได้เดินทางลัดฟ้าจากประเทศไทยนะครับ
สู่ประเทศสหรัฐอารับเอมิเรสเรียบร้อยแล้วนะครับ
สามนัดนี้มีความสำคัญนะครับสำหรับทีมชาติไทย
เพราะว่าทีมชาติไทยเองเนี่ยก็ต้องการเจ็ดคะแนนอย่างน้อยเพื่อลุ้นเข้ารอบต่อไปนะครับ
การเดินทางตอนนี้ใช้เวลาหกชั่วโมงเสร็จนะครับ
ทีมชาติไทยก็เดินทางถึงสหรัฐอารับเอมิเรสเรียบร้อยแล้วนะครับ
ซึ่งทีมชาติไทยเองเนี่ยตอนนี้นะครับ
ฝึกซ้อมที่สหรัฐอารับเอมิเรสก็จะเป็นการตัดตัวไปด้วยนะครับ
เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับเวลาประมาณห้าทุ่มเสร็จเลยครับ
ทีมชาติไทยนำโดยอากิระนิชิโนนะครับ
ก็เตรียมตัวเดินทางสู่สหรัฐอารับเอมิเรสนะครับ
ลุยศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบที่ สอง
ก่อนหน้านี้เข้าแคมป์เก็บตัวกันมาตั้งแต่วันที่ สาม พฤษภาคม
แล้วก็ไม่ได้ฝึกซ้อมกันเท่าไหร่
เพราะว่ามีผลตรวจโควิดสิบเก้าของนักเตะสองรายนะครับที่เป็นบวก
จนกระทั่งผลตรวจล่าสุดนะครับ สิบเก้า พฤษภาคม
นักกีฬาทั้งหมดนะครับมีผลตรวจเป็นลบ
ในส่วนของสองนักเตะที่ค้าแข้งอยู่ในหลีกต่างประเทศ
ตี้จะเดินทางมาสมทบทีมในช่วงวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม
ส่วนทางชนะทิพย์จะมาวันที่สองมิถุนายนครับ
ก่อนที่จะแข่งขันนัดแรกกับอินโดนีเซียครับ
สังเวียนการแข่งขันเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่เราต้องจับตามอง

ครับสามแห่งนี้เป็นสนามที่มีความจุ หนึ่งหมื่นห้าพันสามสิบแปด คนเป็น

ก่อสร้างในปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ แล้วก็รีโนเวทในปี สองพัน
ใช้งานในปี สองพันสิบเก้า ในศึกเอเชียนคัพเป็นครั้งแรกนะครับ

แล้วก็เอาชนะบาเรนหนึ่งประตูต่อศูนย์
จากการยิงของชนะทิพย์ประตูนี้นะครับ
นั่นก็ทำให้สนามแห่งนี้เป็นสนามที่ทีมชาติไทย

เพราะว่าตอนนั้นถ้าจำกันได้

เป็นสังเวียนที่ทีมชาติไทยลงแข่งขันกับอินโดนีเซียวันที่สามมิถุนายน
และมาเลเซียวันที่สิบห้ามิถุนายนด้วยครับส่วนอีกหนึ่งสนามนะครับ
อีกหนึ่งสนามก็คือสนามซาบิลสเตดียมครับ
เป็นสังเวียนหลักอีกสังเวียนหนึ่งนะครับของการแข่งขัน
ก็เล่นให้กับอัลวาเซลอยู่หลายคนด้วยกันนะครับ
จุผู้ชม แปดพันสี่ร้อยสามสิบเก้า คนนะครับ แล้วก็เป็นสนามเก่าแก่ด้วยครับ
เกมอุ่นเครื่องกับอินเดียนะครับในภาพที่อยู่เหลืออยู่ในภาพที่อยู่ที่หน้าจอ
แล้วก็ชนะไปหกประตูต่อศูนย์ด้วยกันในเกมนั้น
คุ้นเคยกว่าทีมชาติไทยและทีมชาติอื่นที่ต้องมาแข่งขันอย่างแน่นอนครับ